ไปกันที่เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าชาวบ้านเขาศรัทธาเจ้าอาวาสวัดดังแห่งนี้มาก
แล้วเคยได้ยินท่านเปลยรวมไปถึงพระลูกวัดเองก็เคยได้ยิน
ท่านเจ้าวาดท่านพูดว่าท่านจะมรณภาพตอนอายุเท่านี้เท่านี้
แล้วปรากฏว่ามีคนไปพบท่านมรณภาพในรถจริงๆด้วย
เกิดอะไรขึ้นท่านเป็นโรคประจำตัวไหมหรือมีอะไรอย่างอื่น
คุณผู้ชมคะน่าตกใจและชาวบ้านพอรู้ข่าวมายืนล้อมกันตรงนั้น
ยืนร้องไห้ระงมนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
วัดแห่งนี้อยู่ที่วัดศรีคือวัดศรีชมพูราชสัทธารามอำเภอเมืองนะคะ
ชาวบ้านอย่างที่ขวัญบอก ยืนพนมมือร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจที่สูญเสียเจ้าอาวาสไป
ตรงนี้คือโรงจอดรถข้างกุฏิ รถแวนคันนี้สีแดงเลือดหมู
คุณผู้ชมดูเนี่ยเอาทีมงานขอเปิดเสียงชาวบ้านนิดนึงค่ะ
ชาวบ้านมารวมกันแบบนี้แล้วหลายคนเนี่ยร้องไห้พนมมือร้องไห้พนมมือ
ทำไมท่านเจ้าวาดเสียชีวิตอยู่ในรถของตัวเองที่ใช้ประจำ
แล้วตรงจุดที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยนะคะคือจุดเป็นจุดด้านนั่งข้างคนขับ
เจ้าวัดท่านนี้คือพระครูจารุวัลโกวิทนะคะ
อายุห้าสิบห้าปีเท่านั้นเองค่ะ
อยู่ในสภาพที่ยังสวมใส่จีวอนอยู่
แล้วมือทั้งสองข้างของท่านเนี่ยเหมือนกำอยู่
กำอยู่ที่หน้าตักของตัวเองคล้ายกับการทำท่ากรรมฐาน
แล้วทีนี้ก็คาดว่าท่านน่าจะมรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
ไม่พบบาดแผลในการถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนะคะ
อังสะค่ะไปตรวจสอบเจอโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

แล้วก็มีพระเครื่องอยู่จำนวนหนึ่งค่ะ

พระนรงอายุห้าสิบสองปี
พระนรงค์ท่านนี้เป็นพระเลขาของท่านเจ้าวาดนะคะ
พระนรงค์ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
ช่วงเช้าเนี่ยคือคนขับรถของวัดเนี่ยจะมาที่กุฏิ

มารับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัด
เพราะวันนั้นเนี่ยมีกิจนิมนต์งานแต่งก็เลยจะมารับ
พอไปถึงที่บริเวณหน้ากุฏิก็ตะโกนเรียกแล้วก็ตามหาท่าน
หาไม่เจอค่ะเดินเข้าไปดูในห้อง

ก็เลยตามทั่วเลยในวัดก็เดินไปดูรถนั่นแหละค่ะ
รถคันนั้นเลยเป็นคันที่หลวงพ่อใช้เป็นประจำ
ปรากฏว่าเห็นท่านนอนอยู่ในรถ

ทุกคนก็คิดว่าท่านอาจจะหลับหรือเปล่า

แต่ไม่มีการตอบรับใดทั้งสิ้น

แล้วเรียกท่านปรากฏพบว่าท่านมรณภาพแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาพระเลขาให้ข้อมูลว่า
ท่านเจ้าอาวาสมีโรคประจำตัวหลายโรคนะคะ

สองวันก่อนท่านเพิ่งบ่นว่าปวดจุกที่บริเวณหน้าอก
แต่หลายคนก็คิดว่าท่านอาจจะเป็นกรดไหลย้อนไหม

ทีนี้พอช่วงตีสี่ค่ะของวันที่เกิดเหตุ
มีพระในวัดพูดแบบนี้ว่าได้ยินเสียงเนี่ย

แต่ทุกคนก็เข้าใจว่าท่านคงจะไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ
แล้วเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะรู้สึกป่วย
รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีแล้วก็เลยไปนอนพักในรถค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นตามข้อมูล
ก็เห็นบอกว่าท่านป่วยหลายโรคอยู่เหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านนะให้ข้อมูลบอกกับเราแบบนี้
บอกว่าหลวงพ่อคือเสียดายมากเสียดายท่านเจ้าอาวาส
หลวงพ่อเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

มีจิตเมตตาเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านมากๆ
วันก่อนท่านไปพูดกับลูกศิษย์นะคะ
บอกว่ารู้สึกเจ็บที่หน้าอก
น่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อนก็เหมือนที่พระเลขาบอก

แล้วท่านก็เคยเปลยไว้ว่า
จะมรณภาพตอนอายุห้า
ใครจะไปรู้ว่าท่านมามรณภาพตอนอายุนี้จริงๆ
เพราะตอนนี้ท่านอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ